เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปทานอาหารเส้นที่มันขึ้นชื่อ
แล้วก็เป็นของดีของเด็ดของที่จังหวัดลำพูน
ข้าวซอยโอ้โหข้าวซอยที่นี่ เข้าไปลึกไหม

ไม่ใช่ข้าวซอยตอกซอกซอยอย่างนั้นแต่เป็นข้าวซอย
สูตรเด็ดที่จังหวัดลำพูนยกมาขายที่กรุงเทพ

หอมด่วนเนี่ยเป็นภาษาเหนือครับ

เรื่องของเรื่องเนี่ยป้าช้อยเจ้าของร้านแกชอบ
ชอบชื่อนี้เพราะว่าเป็นบอก
บ่งบอกถึงความหอมของใบสระแหน่ไง

อาหารที่นี่เป็นอาหารเหนือแท้ดั้งเดิมจากจังหวัดลำพูน
ชาวเหนือกินยังไงที่นี่เขาก็กินอย่างนั้น

เมนูเด็ดของทางร้านที่ไม่อยากให้พลาด
หลักมีอยู่สองอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็มี

อีกอย่างหนึ่งก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยว
ไปดูความพิเศษของสองเมนูนี้หน่อยนะครับว่า

ถ้าเอ่ยถึงข้าวซอยผมว่าหลายคนก็เคยทาน
แล้วก็สามารถหาทานได้ในปัจจุบันนี้

โอ้โหความอร่อยอยู่ที่การทำน้ำข้าวซอยที่ทางร้าน

แต่ว่าจะใช้เครื่องแกงสูตรทางเหนือแท้ที่โขลกเองทุกวัน
ทำให้น้ำมันเจ้มจ้นแบบนี้แหละครับ
ความอร่อยความกลมกล่อมมันอยู่ที่น้ำพริกที่เขาใส่ลงไปนั่นเองนะครับ
ที่เป็นเครื่องแกงที่เขาโขกเองรับรองอร่อยแน่นอน
ส่วนอีกหนึ่งเมนูครับขนมจีนน้ำเงี้ยว
ความอร่อยของน้ำเงี้ยวคือทางร้านเนี่ยนะจะต้มน้ำซุปเอาไว้ก่อน
ในน้ำซุปมีโครงกระดูกซี่โครงอ่อนพริกหัวหอมกระเทียมและถั่วเน่า

ถั่วเน่านี่เป็นของเด็ดของทางเหนือเขาเลยนะ
เขาเนี่ยต้องต้มทิ้งเอาไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับ
แล้วก็ได้น้ำซุปมาแล้วเนี่ย
ก็จะตำน้ำพริกดอกงิ้วมะเขือเทศหมูสับใส่ตามลงไป
ดูตามภาพนี้ครับเห็นไหม

เขาบอกว่าพอมันเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะได้นี่หน้าตาของน้ำเงี้ยวแสนอร่อยแบบนี้แหละครับ
เวลาทานแน่นอนก็ทานกับขนมจีนเส้นสดนะครับ
ราดด้วยน้ำเงี้ยวร้อนจากเตาแบบนี้
เสิร์ฟมาพร้อมกับผักกาดดองพริกและมะนาว
ครบรสเลยนะคะอร่อยมากเลยนะคะ

ใครที่อยากไปลองลิ้มลองความอร่อยอาหารเหนือแต๊
ไปกันได้นะครับใจกลางกรุงแบบนี้
ที่ร้านหอมด่วนเลย
จะเปิดในช่วงเก้าโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ จันทร์ถึงศุกร์เลยนะไปกันได้ครับ

ไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามครับ
ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก หมายเลขนี้ขึ้นให้แล้วครับ สุดยอดจริงๆนะคะเมนูนี้
ส่วนอาทิตย์นี้ติดตามได้เหมือนเดิม
รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับเดี๋ยวจะยกเมนูเส้นทั่วฟ้าเมืองไทย
ไปกับพี่น็อตโอ้โหน่าอิจฉาจริงๆจะไปกินกันที่ร้านอะไรล่ะพี่น็อตครับ
ไปดูกันเลยสำหรับในวันเสาร์นี้เมนูนี้เลย
ใครที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่น โอ้ยมีราเมนหมูชาชูและยากิอุด้ง
แล้วก็ต่อด้วยเมนูอาหารใต้รสจัดจ้าน
และเส้นหมี่ผัดสตอกระเฉด
ส่งตรงจากเกาะสมุยชื่อยาวจังเลยร้านนี้
ค่ะแต่ว่าดูเส้นแล้วก็เมนูน่าทานจริง
ครับและจะปิดท้ายด้วยสปาเกตตี้พริกแกงกุ้ง
และสปาเกตตี้คาโบนาร่าจากคาเฟ่ลาโรเซ
คาเฟ่ดอกกุหลาบแห่งแรกของประเทศไทย

เล่าเส้นเป็นเรื่องเสาร์ที่สี่สิงหาคมนี้

โอ้โหเมนูเด็ดมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไทยสไตล์ฝรั่ง

ต้องกลืนน้ำลายไปด้วยนะมันน่าทานจริงเลยคุณผู้ชม